กรณีพลทหารนายหนึ่งนะครับก็พยายามตามจะง้อแฟนสาว
แต่แฟนสาวเนี่ยไม่คืนดีด้วยทีนี้เขาไปยิงยิงปืนขู่อยู่หน้าร้านทำเล็บ
ขู่ขึ้นฟ้าหนึ่งนัดแล้วก็กราดยิงเข้าไปในร้านทำเล็บอีกสามนัด
ปรากฏนะฮะว่ากระสุนเนี่ยไปถูกใส่น้องสะพ้ายของแฟนของเขา
ที่น้องสะพ้ายกำลังอุ้มทารกน้อยอยู่ในมือทำให้น้องสะพ้ายเนี่ย
ถูกกระสุนเจาะเข้าที่หลังได้รับบาดเจ็บสาหัส
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงค่ำคือสองทุ่มสี่สิบห้าของวันที่หกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ที่ร้านทำเล็บแห่งนี้นะฮะตั้งอยู่ริมถนนย่านชุมชน
ในพื้นที่หมู่สามตำบลท่าม่วงอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ผู้ก่อเหตุคือพลทหารอมรเทพลิ้มเจริญหรือว่าเป่า
สังกัดกองพันธานราบที่สองกรมฐานราบที่สอง
แล้วก็การยิงปืนเข้าไปในร้านทำเล็บครั้งนี้
ทำให้กระสุนถูกน้องสะพ้ายของแฟนสาวของเขาได้รับบาดเจ็บ
ขณะที่ตัวน้องสะพ้ายเองนั่งอุ้มลูกสาวลูกน้อยวัยสองเดือน
เพราะดีครับเด็กที่อยู่ในอ้อมกอดปลอดภัย
แต่ตัวน้องสะพ้ายที่ถูกยิงถูกยิงเจาะเข้าหลังบาดเจ็บสาหัสนะครับ
หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุคือนายเปล่าหลบหนีไปนะครับ
และทีนี้ฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องพยายามตามล่าตัวผู้ก่อเหตุ
ท้ายที่สุดเมื่อช่วงตีสี่ที่ผ่านมานะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสุชายเทสัตบุตรภูมิกับการสพท่าม่วง
ได้รับประสานจากทางผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลม่วงชุม
ว่าพลทหารอมรเทพหรือว่านายเปล่าเนี่ยต้องการที่จะเข้ามอบตัวนะครับ
ทีนี้พอเข้ามอบตัวก็มีการนำปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปด
พร้อมกระสุนสองนัดแล้วก็รถจักรยานยนต์หนึ่งคัน
ที่ใช้เป็นภาษณะในวันก่อเหตุมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่นะฮะก็ต้องสอบปากคำพลทหารนายนี้
พลทหารเป่ายอมรับนะครับว่าสาเหตุที่ตัดสินใจลงมือยิงถล่มเข้าไปที่ร้านทำเล็บนั้น
เป็นเพราะเขาแค้นใจที่ถูกอดีตแฟนสาวแจ้งความจับในข้อหากักขังหน่วงเหนียว
และข่มขืนกระทำชำราว
คือเรื่องราวมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงประมาณสักวันที่ ยี่สิบหก มกราคมแล้วล่ะคุณ
เพราะว่าพลทหารเป่าเนี่ยเขาพยายามจะง้อขอคืนดีก่อนหน้านั้นเขาไปทุกที่เลยนะคุณนะ
ไปทั้งร้านทำเล็บตรงนี้ไปทั้งที่โรงงานที่อดีตแฟนสาวทำงาน
จะไปขอคืนดีแล้วคืนวันที่ยี่สิบหกมกราคม
นายเปล่าไปดักรออยู่ที่หน้าโรงงานแล้วก็จับตัวผู้เสียหายไป
จับตัวฝ่ายหญิงไปกักขังหน่วงเหนียวไว้คืนหนึ่ง
วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมถึงปล่อยตัวออกมา
ก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้เขาถูกแจ้งจับในข้อหากักขังหน่วงเหนียว
แล้วก็ทำร้ายร่างกายทีนี้เขาไปหาแฟนสาวที่ร้านทำเล็บ
ก็อยากให้แฟนสาวถอนแจ้งความจะไปเกลี้ยกล่อมเรื่องนี้
เขาอ้างไว้แบบนี้อยากจะไปเกลี้ยกล่อมแฟน
ไม่ได้ตั้งใจจะไปยิงแฟนนะครับ
เจ้าหน้าที่สอบปากคำเบื้องต้นแล้วก็ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ก็แน่นอนฮะจุดแรกก็เป็นร้านทำเล็บ
ที่เขาก่อเหตุยิงถล่มเข้าไปในร้าน
และจุดที่สองคือจุดที่เขานำปืนไปซุกซ่อน

ภายในซอยสุสานมัศยิตใกล้ที่เกิดเหตุครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสุชายภูมิกับการสพท่าม่วงเปิดเผย

ผู้ก่อเหตุก็ยอมรับว่าเป็นคนยิงปืนเข้าไปจริง
แต่ไม่ได้มีเจตนาทำให้ใครได้รับบาดเจ็บ

ทีนี้ก็ต้องนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำ

ทั้งนี้ตำรวจแจ้งข้อหากับพลทหารอมรเทพสามข้อหา
คือพยายามฆ่ามีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
แล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่รับอนุญาต
โดยพลฐานอมรเทพยังให้การปฏิเสธข้อหาพยายามฆ่า
เพราะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะยิงใคร
แต่ยอมรับสาภาพในข้อหามีอาวุธปืน
แล้วก็พกพาอาวุธปืนนะครับ